เขาฝากถามว่าพักเล็กเนี่ย

ทำหลายอย่างคืออย่างอย่างที่ผมทำใช่ป่ะ
ผมเสียงเดียวตอนเป็นปีหกสองใช่ป่ะ
ก่อนที่ถูกให้ออกไปเป็นฝ่ายค้านอิสระเนี่ย

ผมอภิปรายแค่คนเดียว แล้วผมขู่บอร์ดทุกบอร์ด
ดำเนินคดีหมดกระทั่งนายกแล้วสุดท้ายลาออกกันหมดเกลี้ยงเลย
เพราะเขารู้ไงว่าผมทำจริงแล้วสุดท้ายก็ซื้อไม่ได้
เมื่อซื้อไม่ได้เสร็จปุ๊บภายในครึ่งปีโควิดมาเจ๊งเลยไหม
ก็อย่างน้อยก็ประหยัดงบประมาณไปได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ล้าน โดยที่การบินไทย
ไม่ต้องขอรัฐบาลกลางไปกู้เงิน
คืออย่าคิดว่าพักเล็กเข้าไปคนเดียว หรือว่าสองคนสามมันอยู่
อยู่ที่หนึ่ง เสียงเนี่ยมันสำคัญมากถ้าหนึ่งเสียงมีศักยภาพ แล้วมีสมองเนี่ย ไม่ได้ อืม

คุณหมอระวีฮะลองลองตอบท่านผู้ชมหน่อย
ท่านผู้ชมได้เพราะว่าผลงานของพรรคพลังธรรมก็มีมาโดยตลอด

เพราะฉะนั้นพลังทำเข้าไปเนี่ย
เราต่อสู้เรื่องค่าโง่ต่างของประเทศ

ต้องเสียสองหมื่นสี่พันล้านหรือเรื่องค่าโง่อื่นอื่นเรื่องรถไฟรางคู่เรื่องอะไรเนี่ย
พลังธรรมก็เป็นจุดเป็นจุดที่เราเคลื่อนไหวแค่ด้วยกัน เช่นพอดีประสบปัญหาเรื่องโควิด
เราที่เป็นหมอเราก็ได้มีการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการดูแลเจ้าที่สาธารณสุข
จนกระทั่งมีการบรรจุข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขถึง สี่หมื่น กว่าอัตราครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นผลงานที่เรา อันนี้เรื่องจริงฮะเพราะผมเห็นคุณหมอพูดในสภาแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขขยับเลย
ผมก็ถือว่าพี่หมอก็ถือว่าคุ้มกับการเป็นสสในสมัยนี้ แล้วก็สิ่งที่ผม กำลังทำอยู่ก็คือการฟ้องนายกรัฐมนตรีกรณีเกี่ยวกับเรื่องขายที่ดินไง ครับผม อ่าครับ
บิ๊กตู่เนี่ยเหรอ เอ่อ บี โอ ไอ เนี่ย บี โอ ไอ ฟ้องไปแล้วเนี่ยผมฟ้องทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินฟ้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ฟ้องศาลปกครอง
รอคำสั่งคุ้มครองเพื่อไม่ให้ขายที่ดินเนี่ยเพราะว่าเจ้าสัวเขาอยากให้ขายที่ดินเนี่ย อ่า
ถูกป่ะ เพราะไอ้ไอ้สี่ลงทุนสี่สิบล้านหนึ่งไร่เนี่ยพับไปแล้วถูกป่ะ
นั้นผมก็ฟ้อง โอเคอ่าตรงนี้ที่บอกแต่ถ้าเป็นฝ่ายรัฐบาลฟ้องไม่ได้นะ
เพราะว่าเป็นฝ่ายเดียวกับลุงตู่เราไปแตะเขาไม่ได้ตอนนี้เป็นฝ่ายค้าน
เป็นฝ่ายค้านมาสามปีแล้วก็เลยฟ้องฟ้องได้ทีนี้ปกป้องผลประโยชน์
ปกป้อง ผืนแผ่นดินของ พระเจ้าตาก ครับ บางคนถามอย่างนี้
คุณมงคลกิจคุณหมอระวี ครับ บางคนบอกอ่าเข้าไปเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปแจกกล้วยซื้อกล้วยกันอีกพักเล็ก อันนี้ตอบได้เลยฮะ
เรื่องการซื้อกล้วยเนี่ยนะครับขอทำความใจว่ากล้วยคืออะไร
กล้วยเนี่ยความจริงเนี่ยกล้วยก็คือเงินภาษีประชาชน
ซึ่งใช้เป็นงบประมาณแผ่นดินแล้วก็ไปทำเป็นเงินทอน
มายังฝ่ายรัฐบาล ดังนั้นพรรคเล็กเนี่ยไม่มีรัฐรัฐมนตรี
ไม่รู้จะเอากล้วยมาจากไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย คือกล้วยไม่ใช่เงินสด
กล้วยเนี่ยเป็นเงินสด หรือในรูปแบบอื่น
แต่ว่า พักเล็กเนี่ยเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อ พักเล็กเป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อก็คือมีการกล่าวหาพักเล็กกินกล้วย ขอกล้วยไม่หยุด
อะไรต่าง มีอยู่เสียงเดียวเดี๋ยวมาแจกกล้วยรับกล้วย
ซึ่งเราอยู่ในสภาทุกคนรู้ครับไม่ไม่มีใครกล้ามาเถียงผม
พักใหญ่ๆยิ่งกว่าอีกเยอะครับ คุณมงคลกิจ
ผมจะมีการสิ่งนี้นะครับพรรคผมเป็นคนเสนอว่า นโยบายพรรคของเราคราวหน้า
เอางี้ไหมประกาศเลยเราจะไปจัดการโจรห้าร้อยในในสภา
ถ้าใครทุจริตคอร์รัปชันพลังธรรมฟันทันที ทั้งในสภาและนอกสภา
อย่างนี้นะครับ เหมือนที่คุณหมอระวีบอกไหมฮะ
คือกล้วยเนี่ยก็คือผลประโยชน์จากค่าคอมมิชชั่นของโครงการรัฐบาล
ไม่ได้ว่าให้พักเล็กมารับเงินทุกเดือนทุกเดือนเพื่อให้อยู่ร่วมรัฐบาล
คือโครงการของรัฐบาลก็คือเงินภาษี
เงินภาษีก็คือเงินที่รัฐบาลไปกู้มาในอนาคตมาทำจัดซื้อจัดจ้าง
เราเอาค่าคอมห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์เราเอาเงินเหลือเนี่ยมันก็มาแจกจ่ายให้สสเนี่ยไปลงพื้นที่กัน
แล้วก็แจกจ่ายให้สสไว้ซื้อเสียงล่วงหน้า
อันนี้คือคือคนที่เป็นรัฐบาลไม่ได้บอกว่าใครนะ
ไม่ได้บอกว่าใครมีพฤติกรรมยังไงก็ไปว่ากัน
อันนั้นคือเงินส่วนหนึ่งคือเงินภาษีที่ไปกู้เข้ามาแล้วเอาค่าคอมมา
อีกเงินอีกส่วนหนึ่งคือเงินใต้ดินคือเงินดำ
เงินสวยสวยบ่อนการพนันปกติบ่อนการพนันออนไลน์
สวยแรงงาน สวยสารพัดสวยเนี่ย

ซึ่งไม่ใช่งบประมาณแผ่นดินแต่ผันเข้าไปอยู่ตามพักการเมืองต่าง

แล้วก็เอามาเอาเงินพวกนี้มาซื้อเสียงประชาชนอีกทีนึงเพื่อได้อำนาจรัฐมาอีกทีนึง

มีพักใหญ่พักไหนมาให้อะไรยังไงแบบต้องอยู่ต้องหรือว่าต้องไม่โหวตเรื่องนั้นต้องโหวตเรื่องนี้ต้องอะไรที่เขาเรียกกันแจกกล้วยแจกกล้วย

เพราะฉะนั้นในส่วนของไทยศรีวิรัยใครจะว่าอะไรยังไงก็ว่าไปแต่ว่าไทยศรีวิรัยไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าผมฝ่ายค้านมาสามปีแล้ว อ่าสามปีแล้ว อืม อ่า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี